สมตัวเลขกันดีกว่าคุณผู้ชมไปที่อุทัยธานีครับ
กู้ภัย เขารับแจ้งให้มาจับตัวนี้หน่อย ฮะ

ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ด

โอ้โหตัวใหญ่อ้วนตับเชียวคุณผู้ชม
อาสาสมัครกู้ภัยเมืองพระชนกอำเภอเมืองอุทัยครับ

หลบร้อนอยู่ซอกกำแพงบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับสี่ หมู่ห้า

จับมัดขาไพ่หลังเลย
วัดความยาวหัวจรดหางได้ร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ

พอจับตัวได้แล้วชาวบ้านขอหน่อยได้ไหมพี่

หาใช่ไหมฮะขอเลขนี่แหละฮะ
เผื่อจะมีเลขตามตัวของมันบ้างนะครับ

ลูกขนุนไหมล่ะ ขนุนนี่แหละ
แต่มันเป็นรูปหัวใจคุณผู้ชมครับ

ลูกขนุนลูกขนุนคุณผู้ชมครับ
มันโผล่ อ่ามันโผล่มาจากใต้ดิน นี่
แล้วอยู่ใต้ต้นขนุนนะครับ
จริงเหรอพี่มันโผล่จากใต้ดินจริงเหรอนะ

แปด ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ

มันคล้ายคล้ายรูปหัวใจ
มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดถึงสิบ นิ้ว
นางยวนนาแพร่เจ้าของบ้านอายุหกสิบห้าปี

ปกติต้นขนุนจะออกลูกตามต้น
แต่ปีมาปีนี้ทำไมมันผุดมาจากใต้ดินว่ะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแปลกใจจริง

และบริเวณด้านบนของมันหรือว่าหัวของลูกขนุนเนี่ย

จะเอาไปเสี่ยงโชคในงวดนี้แหละครับนี่ติดกันเนี่ย ครับ
โอ้โห อะไรที่จะทำให้ล้อรถเนี่ยมันเป็นรูแล้วก็ยางแบนได้บ้างตะปู น็อตอะไรแบบนี้ใช่ไหม อันเนี้ยจะเอาให้ดูอุ้ยเอาเลขทะเบียน เออ ตะปูตามน็อต เออ
มาให้ดูก่อนเลยเหรอสี่เจ็ดห้าเจ็ด จบ จบพอแล้ว พอพอ เอ้ยกินแรงไปว่าข่าวพี่สั้นเนี้ย วันหลังอะเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงให้คน
ดูดูตอนท้ายมาดูแบบนี้ก็จบ

โอ้โหอันนี้ร่องรอยนะคะ ใช่ วงไว้เลยแผลนี้ แต่ยางยางเก่าด้วย
ยางบางแล้ว ใช่แล้วนี่พยายามดูว่าเอ๊ะหลวงพ่อองค์ไหนนะ
วัดไหนพศอะไรนะแต่มองไม่เห็นที่แน่
เมื่อกี้กลับไปดูภาพแรกอีกทีหนึ่งค่ะ
แรกคืออะไรทะเบียนรถกู้ภัย
นี่แหละสี่เจ็ดแปดเจ็ดนะคะสี่เจ็ดห้าเจ็ด
ไม่ได้เดี๋ยวเลขเคลื่อน เจ็ดห้าเจ็ด เคลื่อนแล้วล่ะ เคลื่อนแล้วล่ะ

ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่อุดรธานีคุณผู้ชมฮะ
งานนี้ชาวบ้านเขาไม่พลาดครับนี่ขบวนมาแบบนี้
ส่องทะเบียนรถลุงตู่กันหน่อยดีกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ
ในฐานะแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมาช่วยลูกพรรคหาเสียงที่อุดรธานี
แต่ว่าเป็นถิ่นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยนะซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็ใช้
รถตู้โตโยต้าเอาผาดทะเบียนทะเบียนอะไรนี่ดูกันเองครับไม่พูดดีกว่า
ชาวบ้านให้ความสนใจก็ถ่ายรูปถ่ายรูปลุงตู่แล้วเปล่าถ่ายรูปทะเบียนรถครับ
แล้วก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ในแผงที่อยู่ใกล้ใกล้แถวนั้นจนแม่ค้าบอกโอ้โห
ตอนนี้นะเลขห้าเก้ากับห้าห้าเกลี้ยงแผงแล้วครับ แล้วก็หมายเลขสองสองด้วย ค่ะ
ของพรรคลุงตู่นั่นแหละก็หมด เช่นกัน จนถึงขั้นลุงตู่ถึงกับบอกเบาๆนะ ค่ะ
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยค่อยๆซื้อหน่อย อ๋อค่อยๆอย่าเล่นเยอะ
อย่าเล่นหมดตัวเออ เอาไปดูตัวเลขกันต่อที่ศาลตาจันดีกับยายศรีนะครับ
ที่วัดพลายชุมพลสุโขทัยชาวบ้านเข้าไปร่วมพิธีนี้
เขาเรียกว่าพิธีเบิกเนธรูปหล่อนี่สร้างขึ้นมาใหม่เลยนะ
นี่คือที่วัดพลายชุมพลที่ผมบอกครับอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้คึกคักทีเดียวครับวัดแทบแตกอะ
ชาวบ้านไปรู้พิธีเบิกเนธรูปหล่อตาจันดียายศรีนะครับ
สร้างขึ้นมาใหม่ขนาดเท่าคนจริงเลยนะ
นี่อยู่ในสาราไม้เรือนไทยนะครับมีนายชะยุทธ์พันแก้วทอง
อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเป็นคนทำพิธี
แน่นอนครั้งนี้ต้องมีการจุดประทัดแหละจุดประทัดกันหนึ่งแสนนัดคุณผู้ชมครับ
เพื่อเสี่ยงทายเอาเลขเลขมีไหม มีเลขปลายประทัดไหม
โอ้อาจารย์ดูใกล้หน่อยอาจารย์ขอดูใกล้หน่อยอาจารย์โอเคอาจารย์ครับผมอ่า
ต้นทุเรียนปลูกอยู่ในวัดแล้วเวลารดน้ำ
จะต้องเอาน้ำอะไรรสดีล่ะคะนอกจากน้ำมนต์

นี่ค่ะปลูกอยู่เจ็ดต้นนะคะนี่คือ
ที่วัดสำรงเกียรติที่ศรีสะเกดนั่นเองค่ะ
แล้วเจ้าอาวาสบอกว่าที่เอาทุเรียนภูเขาไฟมาปลูก
เพราะอะไรที่พื้นที่อำเภอขุนหารเนี่ย
หรือว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เขาก็เอาทุเรียนมาลงไว้สามปีกว่าแล้ว
เดี๋ยวปีหน้าน่าจะเริ่มออกผลแล้วก็เก็บกินได้
ทุเรียนภูเขาไฟทั้งเจ็ดต้นเนี่ยไม่เหมือนใคร
เพราะว่าปลูกอยู่ในรั้วพระอุโบสถแล้วต้องเอาน้ำมนต์
ที่สวดปฏิโมกทุกวันพระเนี่ยมารดเป็นประจำเลย
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อค่ะว่าจะเป็นมงคลชีวิตนะคะ ครับ